มาดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลค่ะโจรที่จี้ชิงทองที่ลบบุรียังหาไม่เจอยังไม่มีความคืบหน้ามาอีกแล้วค่ะจี้ชิงทองที่บุรีรำคราวนี้ไม่ใช่ร้านทองนะคะที่ไปปล้นไปจี้ชิงทองที่ร้านเขาเปิดขายเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วก็รับเป็นร้านรับจำนำด้วยนี่ค่ะควงอิโต้มาเลยนะคะควงอิโต้มาแบบนี้ค
ลักษณะการหนีของโจรรายนี้คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุแล้วตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะร้านนี้เปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือแล้วก็เปิดเป็นร้านรับจำนำด้วยชื่อว่าร้านพูนสินโฟนตั้งอยู่ด้านหน้าลานวัฒนธรรมเทศบาลเมืองบุรีรัมย์แหมจะบอกว่างานนี้โจรแสบมากล้วงคองูเห่าเพราะอะไรเพราะหนึ่งการก่อเหตุก่อเหตุกลางวันแสกๆสักประมาณเที่ยงกว่าๆ สอง จุดที่ตั้งของร้านเนี่ยมันใกล้โรงพักเมืองบุรีรัมย์ ค่ะ
ใกล้มากคุณขาเนี่ยค่ะนี่คือกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมแล้วก็รูปพรรณสันฐานของคนร้ายได้อย่างชัดเจนสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีแดงเสื้อแจ็คเก็ตสีน้ำเงินแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นยี่ห้อแล้วก็รุ่นอะไรแต่เอาละสีคือแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนกลางเก่ากลางใหม่
ถุงถุงละเส้นถุงละเส้นเป็นทองรูปภัณฑ์สักประมาณสิบกว่าถุงแล้วก็เงินสดไปรวมมูลค่าความเสียหายครั้งนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า สามแสนบาท

น่าจะสักประมาณสิบบาททองคำ

ทีนี้เราถามเจ้าของร้านเพิ่มเติม
คนที่เป็นเจ้าของร้านที่บุรีรำท่านดูข่าวนี้นะคะ
เผื่อลักษณะการก่อเหตุจะคล้ายกัน
ลักษณะของโจรรายนี้คือหนึ่งมาดูลาดเราก่อนสอง
พอแน่ใจว่าเจ้าของร้านคือเป็นผู้หญิงแล้วก็อยู่คนเดียว
โจรไม่รีรอที่จะเข้ามาก่อเหตุนะคะ
หลังก่อเหตุเสร็จสิ้นแล้วก็หลบหนีไปเลยค่ะ
ตอนที่เข้ามาก่อเหตุคุณขาถืออิโต้เข้ามา
แล้วเงื้องอิโต้เนี่ยจะฟันผู้หญิงด้วย
เราก็ถามต่อว่าระหว่างทองกับชีวิตเลือกอะไร
เลือกชีวิตสิคะวิ่งหนีเลยค่ะ
เจ้าของร้านวิ่งหนีก็เลยเอาตัวรอดมาได้นะคะ
เธอก็บอกรูปประพันธ์สันธารของคนร้ายเป็นผู้ชาย
ลักษณะผอมสูงอายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
หลังจากก่อเหตุเสร็จขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีออกไป
แต่ว่ากล้องวงจรปิดที่ร้านของเธอเนี่ยมันเสีย
เธอก็เลยไปขอเพื่อนบ้านซึ่งเป็นร้านตัดผมใกล้กันเนี่ยนะคะ
ขอดูกล้องวงจรปิดที่สุดแล้วก็ได้ภาพนี้ออกมา
เส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีเบื้องต้น
ตำรวจบอกว่าหลบหนีไปทางตลาดสดเทศบาลเมืองบุรีรำ
ตอนนี้ตำรวจสภเมืองบุรีรำตั้งทีมตำรวจไล่ล่าคนร้ายรายนี้นะคะ